เหตุการณ์นี้มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาททีเดียว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยนะครับ
โดยเป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อบตเกาะหมากพร้อมกับชาวบ้าน
นำอุปกรณ์ไปดับเพลิงครับนี่ฮะห่มไหม้อยู่แบบนี้นะครับนะฮะ
ซึ่งเขาไปจอดหลบคลื่นลมอยู่คุณผู้ชม
อยู่ที่อ่าวทองหลางหมู่หนึ่งตะบนเกาะหมากอำเภอกเกาะกูดที่จังหวัดตราด

โดยที่เกิดเหตุเป็นบริเวณท่าเทียบเรือของอ่าวทองหลางครับ
ลมก็แรงคลื่นก็แรงครับทำให้ไม่สามารถที่จะไปดับเพลิงได้ทันท่วงที
เพราะว่าพอลมมันมามันก็โหไหม้นะฮะแล้วก็ไหม้ค่อนข้างเร็วมาก
แล้วเรือเองก็มีน้ำมันก็ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงไปอีกนะฮะ
แล้วก็รุนแรงมากทีเดียวนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ากลัวว่า
ตอนที่มันไฟไหม้อยู่เนี่ยมันจะเกิดการระเบิดซ้ำขึ้นอีกนะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีน้ำมันด้วยทำให้การดับเพลิงนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก
สุดท้ายมีเรือถูกไฟไหม้ทั้งหมดเจ็ดลำประกอบไปด้วย
โดยเรือทุกลำนั้นถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด

ตอนนี้เรือก็จมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดแล้วด้วย
อย่างที่บอกว่ามูลค่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาททีเดียว
นายกอบตเกาะหมากเขาบอกนะครับว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่คลื่นลมพัดแรงมากทีเดียว
ทำไมถึงจอดกันหลายลำไปจอดหลบคลื่นค่ะนะฮะ

ขณะที่ลูกเรือนะฮะอยู่บนเรือบ้างนะฮะขึ้นจากเรือมาบ้าง
จู่ๆไฟก็ไหม้ขึ้นมาไม่ทราบสาเหตุจริงๆแล้วประกอบกับลมแรงครับพอลมแรงมันก็ยิ่งทำให้ไฟมันโหมโหมลามไปทุกลำแบบนี้แต่โชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต นะฮะจากเหตุการณ์นี้ทำให้เรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งนะฮะไปเกาะหมากแน่นอนฮะเที่ยววิ่งที่จะไปรับนักท่องเที่ยวต้องลดลง ค่ะ
เพราะว่าไม่มีเรือมากพอจะไปรับส่งนักท่องเที่ยวนะฮะทั้งคนที่จะไปเกาะทั้งคนที่จะกลับเข้าฝั่งด้วย
ทางอบตเกาะหมากเองก็ต้องติดต่อไปยังทหารแล้วก็สอนชนหน่วยของกองทัพเรือเขา
แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทจากเกาะกูดนำเรือมาช่วยในการขนส่งนักท่องเที่ยวแทนเพราะว่าเรือไม่เพียงพอและดูสิฮะตอนนี้สภาพน้ำทะเลมีแต่คราบ
ทั้งเรื่องของน้ำมันทั้งเรื่องของคาบที่มันเกิดจากการเพลิงไหม้แบบนี้ก็ต้องดูแลแล้วก็ช่วยกันเก็บกู้กันต่อไปอีกทีหนึ่งนะฮะ